เป็นเรื่องของหมูหมูแต่ว่าเป็นลูกหมูป่าค่ะ
ไปดูการแข่งขันจับลูกหมูป่าแล้วก็ไก่บ้านกันที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
จัดขึ้นภายในงานกีฬาต้านยาเสพติดรามครับครั้งที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
บรรยากาศบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ
โอ้โหคุณค่ะ
พริ้วจริง ทั้งไก่ทั้งหมู ดู

โอ้ตายแล้วดูบรรยากาศนี่เป็นการแข่งขันนะคะ
สิ้นเสียงนกหวีดปี๊ดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประธานการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด

ภาพแห่งความสนุกสนานก็บังเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
ฝูงไก่ก็ตะเลิศหนีกันไปหมดเลยค่ะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่จำกัดอายุ

เปิดสุ่มปั๊บดูนะดูนะ

เดี๋ยวนะเนี่ยจะไก่จะตายก่อนไหมคะ
นั่นน่ะสิไก่ยังมีชีวิตอยู่ไหมคุณ

ตายแล้วสงสารน้องไก่เหลือเกิน
สุดท้ายเดี๋ยวคุณดูนะว่าน้องเสื้อเหลืองเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายมีชัยคว้าไก่แล้ววิ่งหนีไปเลย

ดู โอ้ย คุณได้ไปแต่ ปีกไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหน
ได้ไปทั้งตัวสิ ยังยังยัง โอ้ตายแล้วขวัญเอ้ยขวัญมา
พี่น้องชาวบ้านรามตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็แบบแข่งขันกันอย่างเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ
บางคนนี่วิ่งไล่ตามไก่ค่ะแทบชนกันเองแทบชนท่านประธานล้มกลางสนามก็มีเหมือนกัน ดูบรรยากาศดูดูดูกันชัด ค่ะโอ้โห
นี่คือแข่งจับไก่ป่า จับไก่ป่าค่ะ

ความสนุกสนานแบบนี้นะคะคุณพิรุณแก้วพินึกนายกอบตราม
เขาบอกว่าแค่เริ่มต้นนะจ๊ะ
จริงแล้วมีถึงกีฬาเจ็ดชนิดด้วยกัน
แล้วก็มีชาวบ้านสิบสี่หมู่บ้านเข้าร่วม
เพื่อต้องการสนับสนุนส่งเสริม
ให้ประชาชนทุกหมู่บ้านได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์

ว่าแล้วค่ะต่อไปก็
เป็นลำดับของการแข่งขันจับ
หมูป่าป่าป่าป่าป่าป่าป่า
จับไก่นี่ก็ว่ายากแล้วนะ
ถ้าเจอหมูเข้าไปนี่มันเร็วนี่ดู

คือน้องหมูป่าตัวเล็กเนี่ยพลังเขาเหลือล้นมาก

ฉันก็ไม่รู้ เอาน้ำมันมาราดด้วยก็เลย
ตายแล้ว เออ ใช่ไหม
หมูคลุกน้ำมันนะคะคุณ

กติกาการแข่งขันสำหรับการจับหมูป่านะคะ
แบ่งเป็นประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงแบบนี้
คณะกรรมการก็จะให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันยืนจับมือเป็นวงกลมค่ะ

พอสิ้นเสียงเป่านกหวีดปี๊ดเท่านั้นแหละค่ะ

มาลุมมาตุ้มกันอย่างกับลูกลักบี้
แล้วแบบบางคนดึงขาหน้าบางคนดึงขาหลัง

เจ็บนะ มีแต่คน โอ้ยคุณดูสิ ถึงจะมีท่าทางอย่างนี้แต่แต่ไม่มีว่าข่าวว่ามีมีบาดเจ็บนะ ความชุลมุน
สำหรับการ แข่งขัน หมูป่าคือผู้ร่วมเข้าแข่งขันเขาไม่มีใครยอมกันไง เรียกว่าถ้าจะฉีกหมูแบ่งกันเอาเป็นชิ้นๆเลยอะ ยังไม่ จบอีกเหรอครับ
ปิดจ๊อปค่ะคุณค่ะปิดจ๊อปด้วยกัน
ก็คือแข่งขันจับหมูป่าสุ่มสุดท้ายไปแล้วนะคะ
เสียงกรี๊ดของผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเริ่มจะเงียบหายไปแล้วคุณ
แต่ดิฉันได้ยินเสียงร้องของเจ้าหมู
ร้องยังไง อีดอีดอีดอีดดังเลยอะ

จับมันอย่างนั้นบางทีก็ดูน่าสงสารไป

คือสำหรับไก่บ้านแล้วก็หมูป่าที่จับได้
ก็ว่าจะถือว่าใครจับอะไรได้ก็ให้เป็นรางวัลกับผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ

ก็สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้ห้าร้อยบาท
แต่ต้องบอกว่าแต่ละตัวที่จับได้เนี่ยบอบช้ำไม่น้อยเลยนะคุณ
โอ้โหตายแล้วเอาเบากันหน่อยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ใจคอไม่ค่อยดีเลย